วัตถุดิบสำคัญของการทำมะกรูดเชื่อมคือมะกรูด ต้องเลือกลูกที่มีผิวสีเขียวเข้มเพราะยังมีความสดใหม่ผิวจะเต่งตึงไม่เหี่ยวเหมาะสำหรับนำมาเชื่อม ส่วนอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในการเชื่อมคือกระทะทองเหลือง
ซึ่งกระทะเช่นนี้จะช่วยกระจายความร้อนและรักษาความร้อนได้อย่างสม่ำเสมอในขณะที่ทำการเชื่อม
เมื่อเคี่ยวน้ำตาลก็ไม่ติดก้นกระทะ
ทำให้น้ำตาลที่เชื่อมลูกมะกรูดมีสีที่ฉ่ำเสมอกัน
มะกรูดเชื่อมจึงมีสีสวยน่ากิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน